คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปมีอยู่สองเหตุการณ์นะคะ

ทำไมเขาถึงออกมามีพฤติกรรมแบบนี้มันแปลกจริงค่ะ
คือตามรายงานข่าวที่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมา
ก็เป็นลักษณะที่ว่าสงสัยอากาศมันร้อน
สงสัยคนจะเครียดวิกฤตโควิดสิบเก้า

ไปดูคลิปแรกก่อนนะคะว่าเขาระบายอารมณ์ด้วยวิธีการไหน
โคสิงพี่น้องโอ้ม่วนกันนะ สุดจัด แล้วเขาก็ไปครับ
คนถ่ายคลิปยังงงค่ะว่ามันคืออะไร
รถเก๋งสีขาวคันนี้อยู่ดีก็จอดกลางสี่แยกไฟแดง

กลางจริงค่ะเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใครนะคะ
อยู่ดีก็จอดแล้วก็ลงมาแล้วก็เปิดเพลง

เปิดประตูรถเปิดกระจกรถจะได้ยินเสียงเพลงแววอยู่

อันนี้คือ ถูกสี่แยกไฟแดงที่เชียงใหม่ค่ะ อยู่ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงข่วงสิงนะคะ นั่นคือจากรถคันนั้นนะเสียงเขาดังออกมา
อำเภอเมืองเชียงใหม่เลยตำรวจบอกว่า
คุณทำแบบนี้ไม่ได้จะอยู่ดีมาระบายอารมณ์แบบนี้
มันไม่ได้มันอันตรายค่ะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวกำลังตามตัวเจ้าของรถคันนี้
มาสอบสวนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่ามาแสงสุดท้ายอะไรแถวนี้
มันยังไม่แสงสุดท้ายยังกลางวันอยู่เลยร้อนอยู่เลย
ยังกลางวันแสกอยู่เลย จริง ส่วนอีกรายค่ะคุณผู้ชม
กลางสี่แยกเหมือนกัน แต่ เป็น ช่วงเวลา เคอร์ฟิวดึกแล้วเอาไปดูตัวใหม่ กำลังเกาะเสาไฟฟ้าอยู่
แต่ว่าจากคลิปนี้ค่ะดูจากลักษณะท่าทาง

บอกว่าฟังดูเป็นลักษณะคล้ายกับการท้าทายด้วยแหละ
หนึ่งคือช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วด้วย

นี่ไงป้อมตำรวจก็อยู่ตรงนี้เกิดแน่เลยแจ้งเกิดแน่เลยอะไรแบบนี้
เห็นไหมเห็นไหมเขาก็พยายามเนี่ย แพนกล้องไปดูว่าเออป้อมตำรวจอยู่ตรงนี้ ใช่
ก็จะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งสาวประเภทสองนะคะ สี่ถึงห้า คนได้
ก็มีทั้งเต้นรูดเสาเต้นกลางถนนกลางสี่แยกนะคะครับ
เหตุการณ์นี้ก็คือที่สี่แยกดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็เป็นช่วงเคอร์ฟิลล์แล้วด้วยอะค่ะคนที่เห็นคลิปนี้บอกว่าตกใจ
พฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้จริงจริงเกิดคำถามว่าดูจากคลิปภาพอายุน่าจะ

ทำไมพ่อแม่ผู้ปกครองถึงปล่อยออกมาแบบนี้
ทำไมถึงท้าทายกฎหมายกันแบบนี้นะคะ
ก็รู้สึกตกใจค่ะว่าทำไมในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ
ถึงยังจะมีคนออกมาเต้นออกออกมาในนอกเคหสถานได้อะค่ะอ่า
ซึ่งในคลิปก็เห็นว่าเป็นเยาวชนด้วย
ราะว่าเป็นเด็กกลุ่มจำนวนมาก สี่ถึงห้า คนนะคะ
คือทีมข่าวของเราตรวจสอบดูนะคะ
ก็พยายามที่จะสอบถามไปว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงมาทำอะไรกันกลางถนนแบบนี้

แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับเขาไม่ตอบอะไรทีมข่าวเราเลย
แต่ตำรวจบอกไม่เป็นไรตำรวจสพแม่ริมตรวจสอบอยู่
เดี๋ยวจะต้องเรียกตัวทุกคนที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ

เพราะแน่นอนผิดกฎหมายอยู่แล้วพรกฉุกเฉิน
ก็ไม่มีใครห้ามนะฮะก็เนี่ยก็น้องก็เกิดนั่นแหละค่ะ
แต่เป็นการเกิดในทางที่ไม่มีใครชื่นชม